เบื้องต้นล่าสุดนี่คือตำรวจจับตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้วนะคะ

ตำรวจบอกว่าคุมตัวผู้ต้องสงสัยมาแล้วค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ตำรวจพบหลักฐานสำคัญนะคะ
ก็คือเอกสารบันทึกประจำวันที่พบในตัวของนายอัศวี
หนึ่งในผู้ตายค่ะที่รถเก่งที่ใช้อำพราง
ปลอกกระสุนปืนมือถือที่ถูกเผาแล้วก็เสื้อที่มีคราบคล้ายเลือดอะนะคะ
เมื่อเช้าค่ะตำรวจสพบูเกตาก็เลยประสานทีมประดาน้ำ
งมค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมเลยหวังว่าอาจจะเจอปืนเจอเสื้อผ้า
เจอมือถือหรือกุญแจรถในบึงจือแรนะคะ ซึ่งบึงนี้ก็คือสถานที่ที่เจอ
รถยาริสสีฟ้าจมอยู่พร้อมกับศพที่ยัดอยู่ท้ายรถสามศพ คือศพของนายมูฮัมหมัดอาลียะ
นายนิเฮงแล้วก็นายอัศวีนะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลางมค้นหาอยู่กว่าหนึ่งชั่วโมง
จากจุดพบศพประมาณสามสิบเมตรลึกสี่เมตรเจอกระจกมองหลังของรถ
โตโยต้ายาริสคันเกิดเหตุลักษณะเหมือนมีเซ็นเซอร์อะไรบางอย่าง
คาดว่าอาจจะเป็นกล้องหน้ารถ ที่อาจจะบันทึกอะไรไว้ได้ อืม
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็พบถุงปุ๋ยที่บรรจุของบางอย่างด้วย ก็เลยรวบรวมทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานประกอบคดีนะคะ
ดูเรื่องความเชื่อมโยง ทางผู้กำกับการสภ.บูเกตาบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนราธิวาสก็ได้เดินทางมาประชุมคณะทำงาน
เร่งรัดให้หาพยานหลักฐานในคดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำคัญที่สุดคือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
เพราะยิ่งเวลามันทิ้งไปนานหลักฐานสำคัญมันจะค่อยเลือนหายไป
ก็เลยประสานชุดประดาน้ำแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานภาคเก้า
เข้าพื้นที่เพื่อหลักหาหาหลักฐานเพิ่มเติมสามจุด จุดที่หนึ่งคือจุดพบศพที่บึงจือแร
จุดที่สองคือริมแม่น้ำโกลก ช่วงบ้านไอปาเซ่ในพื้นที่อำเภอแว้ง
แล้วจุดที่สามคือจุดที่คาดว่าน่าจะเป็นจุดสังหารในพื้นที่บ้านกรือซ้อนะคะ
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าเมื่อคืนนี้ตำรวจคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้สองคน
พร้อมปืนพกขนาดจุดสามสองมมแล้วก็อาวุธปืนเก้ามมมาสอบสวนเนี่ย
เขาบอกว่าคุมตัวมาจริงแต่เป็นการคุมตัวผู้ต้องสงสัยตามพรบออาวุธปืนค่ะ
ยังไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ เป็นพรบอาวุธปืนเพื่อมาสอบถามถึงความเชื่อมโยงเฉยๆนะคะ
ซึ่งตอนนี้มีเป้าหมายหลายคนที่ต้องคุมตัวมาสักถามขยายผลในคดี
มีการประสานกองกำกับการหก กองบังคับการปราบปรามให้ลงมาเสริมทีมด้านข้อมูลเทคโนโลยีด้วย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องวงจรปิดในเส้นทางแล้วก็โครงข่ายมือถือ
โรงแรมหนึ่งทุ่มสิบเจ็ดนาทีคือวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ ผ่านสวนมะพร้าว
ทุ่มสามสิบหกนาทีเข้าไปจุดเกิดเหตุบ้านกรือซอ
ก่อนที่สี่ทุ่มจะมีชาวบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้นกว่าสิบนัด

เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นแหล่งมั่วสุมของกลุ่มวัยรุ่นอยู่แล้ว
คนนะที่เราสงสัยอยู่ก็ต้องต้องต้องว่าไปตามกฎหมายอาจจะต้อง ใช้กฎหมายพิเศษ อาจจะต้องใช้กฎ กฎอัยการศึกบ้าง อาจจะต้องใช้กฎหมายพิเศษแต่กฎหมาย
พิเศษถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ใช้ ข่าวเรื่องที่ว่าเรามีการควบคุมคนสองคนเนาะมาในคดีมาสอบปากคำอะไรอย่างนี้คือข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงอะคะ เราควบคุมเพราะว่า เรื่องเรื่องเกี่ยวกับ อาวุธปืน

มันไม่ใช่เน้นเรื่องนี้เรื่องเดียว
ตำรวจลงพื้นที่ไปที่พื้นที่บ้านกรือซอนะคะ
ที่ถูกระบุว่าเป็นบ้านของหนึ่งในชายต้องสงสัยวัย สี่สิบสาม ปี
ถูกนำตัวไปสอบปากคำเมื่อวาน
ลักษณะบ้านเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี้เลยค่ะ
คือบ้านไม้ยกสูงล้อมรอบด้วยสวนปาม

ตำรวจคาดว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่คนร้าย
ใช้ก่อเหตุยิงคนตายทั้งสี่ศพ

บึงจือแรแล้วก็แม่น้ำโกลก
หน้าบ้านหลังนี้มีกล้องวงจรปิดหนึ่งตัวนะคะ
เจ้าหน้าที่เก็บรวบรวมเป็นหลักฐานในคดีเรียบร้อยแล้ว
บ้านหลังนี้ก็เป็นหนึ่งในสี่หลังที่ตำรวจเข้าค้นเมื่อวานนี้
ที่ไปเจอเสื้อยืดมีฮูตเปื้อนเลือด
ปลอกกระสุนปืนสองปลอกแล้วก็ร่องรอยการเผาทำลายมือถือค่ะ
ขณะเดียวกันชุดสืบสวนสพแวงก็ลงพื้นที่บ้านอีกหลังนะคะ

แล้วก็เชิญตัวผู้ต้องสงสัยเพิ่มเติมเป็นผู้ชายสองคน
อายุ ยี่สิบเก้า ปีกับ ยี่สิบเอ็ด ปีไปสอบถาม
ทีมข่าวได้คุยกับครอบครัวของผู้ต้องสงสัยเขาบอกว่า
เมื่อวานนี้ก็มีการเชิญคนในครอบครัวไปคนหนึ่งแล้ววัยสี่สิบสามปี

เขายืนยันว่าถ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น สิบเก้า กุมภาพันธ์จริงๆอะ
สองคนนี้มีพยานบุคคลชัดเจน
โดยผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินวัยยี่สิบเก้าปี
อยู่กับภรรยาตลอดเพราะภรรยาท้องแก่ใกล้คลอด
ส่วนผู้ชายเสื้อส้มคนนี้วัยยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยค่ะ
ก็มีพยานบุคคลยืนยันว่าอยู่ในสวนยาง
ถามว่าพอตำรวจเชิญตัวคนในครอบครัวไปสอบปากคำ

ก็กังวลแหละแต่ก็เชื่อตำรวจ
ที่ตำรวจบอกว่าขอคุมตัวไปสอบปากคำ
เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพามาส่งที่บ้าน
ทีมข่าวเราเดินทางไปที่บ้านของนายอัศวีหนึ่งในผู้ตายนะคะ

ญาติเนี่ยก็ให้ข้อมูลว่านายอัศวีออกจากบ้านไปสองปีกว่าแล้ว

แต่ไม่รู้ว่าทำงานอะไรหรือว่าไปอยู่กับใคร
จนกระทั่งมารู้ข่าวว่าถูกพบเป็นศพยัดอยู่ท้ายรถเก๋งนี่แหละ

รับมาประกอบพิธีทางศาสนาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะค่ะ ทีนี้พอตรวจสอบประวัติของ
อัศวีดูนะคะ ปรากฏว่าเขาเคยมีประวัติทำร้ายร่างกาย
ส่วนนายมุธมัติอาริยะผู้ตายอีกคนนึงเนี่ยก็มีประวัติเกี่ยวกับคดียาเสพติดด้วย
ตอนนี้เนี่ยสำหรับในมุมของทางคดีนะคะตำรวจบอกว่าให้น้ำหนักไปที่เรื่องยาเสพติด
อย่างที่บอกว่าตอนนี้มีการคุมตัวผู้ต้องสงสัยมาสี่คนแล้วสอบขยายผลอยู่ที่กรมทหารพราน
เป็นกลุ่มคนร้ายที่สังหารโหดสี่ศพ

และเป็นมือปืนรับจ้างที่มีประวัติเข้าออกเรือนจำหลายครั้งด้วย
สำหรับแนวทางการสืบสวนตอนนี้ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบ
หมายเลขโทรศัพท์มือถือของผู้ตายทั้งสี่คนนะคะ
ว่าก่อนตายเนี่ยโทรไปพูดคุยติดต่อกับใครยังไงบ้าง
แล้วก็ต้องตรวจสอบการ์ดที่ติดในกระจกมองหลังของรถเก๋งที่คนร้าย

ว่าสามารถบันทึกอะไรเอาไว้ได้บ้าง
คิดว่าอีกไม่นานก็น่าจะตามจับทุกคนที่เกี่ยวข้องในคดีนี้